จังหวัดเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าตลอดทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีของเราก็ได้รายงานมานะฮะ
ไม่ ว่าจะเป็น่ ความคึกคื้นของแต่ละพื้นที่ ต้อง ยอมรับปีนี้ประเทศไทยของเรา festival เยอะ ใช ถูก ค่ะ
แขกบ้านแขกเมืองเราก็เยอะนะฮะ คน ดังๆ หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นศิลปินเกาหลีเต็ม เมืองเลยตอนนี้
เราจอดอยู่ข้างในกลางคืน กลางวันเราไม่ค่อยจะออกกันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อสุดยอดค่ะ แต่ออกกลางคืนแต่ปรากฏว่าเชียงใหม่เองวันนี้ก็คึกคักนะฮะ คึกคัก
แต่บางทีเราก็บอกว่าวันที่สิบสี่เนี่ยเป็นวันที่ ครอบครัว
ใช่ส่วนใหญ่ก็คือคนในครอบครัวก็จะมารวมตัวกันใช่ไหมคะ
แล้วก็มีประเพณีที่เรียกว่าสืบทอดกันมาตลอดเลยก็คือส่งน้ำพระ
ก็จะทำกันในช่วงวันนี้นะคะ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกสงกรานของทุกปีหลายครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
เพื่อที่จะส่งน้ำพระทำความสะอาดหิ้งพระรวมไปถึงรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
ทีนี้อาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาก็มีการออกมาแนะนำวิธีการนะคะว่าแบบ
ทำยังไงล่ะจะให้มันเป็นสิริมงคลเสริมดวง
หนุนนำชีวิตของเราให้แบบว่ามันเจริญรุ่งรวงตลอดทั้งปี
มีอุปกรณ์ให้เตรียมค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ
เตรียมโต๊ะสะอาดเอาไว้วางองค์พระ
เตรียมถาดเอาไว้รองหรือว่าวางพระพุทธรูปในถาดเพื่อสะดวกเวลาสรงน้ำพระก็ได้
ผ้าสะอาด สำหรับที่จะเช็ดทำความสะอาดพระพุทธรูปค่ะ
เตรียมขันใหญ่แล้วก็ขันเล็ก
ขันใหญ่เนี่ยเอาไว้สำหรับใส่น้ำสะอาดส่วนขันเล็กก็เอาไว้ตักเพื่อส่งน้ำพระ
ต้องมีเครื่องหอมของหอมต่างอย่างเช่นดอกมะลินะคะกลีบกุหลาบ
น้ำอบน้ำปรุงเพื่อจะใส่ในขันใบใหญ่
มีพวงมาลัยหอมเอาไว้ใช้บูชาพระพุทธรูปด้วย
จากนั้นอาจจะลาจากท่านมาเพื่อใช้ไหว้พ่อแม่แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ต่อได้อีกนะคะ
ทีนี้ขั้นตอนการส่งน้ำพระค่ะก็มีการอัญเชิญพระพุทธรูปมาทำความสะอาดก่อน
อันนี้อันเชิญมาอย่างระมัดระวังด้วยผ้าสะอาดค่ะ
โดยสิ่งสำคัญก็คือว่าคุณจำเป็นจะต้องกล่าวขอขมากันก่อนนะคะ
ด้วยการตั้งนโมสามจบ แล้วก็ตามด้วยบทสวดในการส่งน้ำพระ
นี่เราขึ้นให้อันนี้เลยนะคะมีอาจารย์ช้างมีไหม
มีบทสวดไหมมีบทสวดอยู่นะมีบทสวดอยู่นะ
แล้วก็จะมีบทสวดนี่ค่ะตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้เมื่อทำความสะอาดพระพุทธรูปเรียบร้อยดีแล้วเนี่ย
ก็ให้นำไปวางบนโต๊ะที่มีถาดรองที่เตรียมเอาไว้
พร้อมกับปรุงเครื่องหอมบนพระพุทธรูป
แล้วก็ในขันน้ำใบใหญ่สำหรับการส่งน้ำพระค่ะ
ทีนี้พอทุกคนในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้วก็ตั้งนโมสามจบ แล้วก็มีอีกบท

ต้องลองไปดูของที่อาจารย์ช้างเขียนไว้เพราะจะได้มีบทสวด
คุณผู้ชมจะได้แบบถ่ายเอาไว้แคปเอาไว้แล้วก็จะได้นั่งสวดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ค่ะก็เป็นการอธิษฐานขอพรต่างในช่วงปีใหม่ไทยแบบนี้
นี่ประเพณีไทยสวยงามจริงๆเนาะเนาะ

ที่บ้านคุณเดินทางกลับต่างจังหวัดกันไหมคะคนที่บ้านแบบ

อืมต้องต้องต้อง
แต่ก็ยังแบบว่าโอ้ก็มันก็ต้องมีเหลือไว้อะ
ใช่ไม่งั้นพวกเราแย่
อยู่บ้านกันเองใช่ไหมเหงา

ต้องยอมรับมันดีกว่าที่ผ่านมาก่อนสงการ

มันไม่ดีสุดเพราะว่าก่อนสงการเนี่ย
เราติดอันดับหนึ่งมากี่วันติดแล้วน้อง โอ้โห นาน มาก น่าจะยาวเลยโอ้ เป็นเ กือบเป็นเกือบเป็นเดือนนะนะเป็นเดือนที่ เราติด อันดับ หนึ่งที่แบบว่าเลวร้ายที่สุดในโลกนะ โดยเฉพาะเชียงใหม่
นะคะต้องบอกว่าคุณหมอเชียงใหม่เองเขาออกมาบอกเลยว่าไอ้นโยบายแก้ฝุ่นเนี่ยค่ะมีแต่พูดไม่มีคนทำเลย
คือมาหาหมอกันเยอะมากแล้วมันก็ทำให้สมองเสียหายได้ด้วย
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนภาคเหนือค่ะอันเนี้ย โดยคุณหมอผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ตันประเวศ
ท่านอยู่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีการโพสต์ข้อความลงมาเลยบอกว่า
สาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์ความที่เขาเขียนก็คือบอกว่า
หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะและโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
และคนไข้ที่ล้นปรีป่วยกันติ๊กติ๊กติ๊กก็คือป่วยกันอย่างต่อเนื่อง
มีการนำเสนอแล้วก็มีการร่างพรบอากาศสะอาดแต่ถูกตีตกแล้วก็ลากให้ยืดเยื้อ
โดยนักการเมืองที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับกลุ่มในทุนที่เสียผลประโยชน์
ไม่เปลี่ยนก็จมอยู่แบบเดิมคุณหมอบอกแบบนี้
ผลที่มีต่อสุขภาพที่อาจจะมีทั้งคนรู้แล้วก็ไม่รู้เนี่ยเท่ากัน
มันมากกว่าที่คิดเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยค่ะ
เขามีการวิจัยศึกษากันมานานแบบหลายสิบปีแล้ว
ก่อนที่เขาจะมีนโยบายปราบฝุ่นกันแบบชัดเจน
เนื่องมาจากว่าหมอสุรัตน์เนี่ยต้องมีการตรวจคนไข้โรคสมองค่ะ
ที่บางบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเครื่องกองฝุ่นอยู่ที่บ้าน
ก็อดสงสารชะตากรรมแบบทำอะไรไม่ได้
มีการได้แต่เตือนภัยจากความรู้จริงเพราะว่ามันส่งผลกระทบ
ไม่ใช่แค่ความเซ็งเป็ดที่เห็นบ้านเมืองเป็นสีสนิมฝุ่นแบบนี้
แต่มันส่งผลกระทบสุขภาพไปถึงสมองเลย
ซึ่งสมองสำคัญนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเป็นคน

แล้วมันกระทบทุกช่วงวัยไม่ใช่แค่คนสูงวัยหรือคนที่เป็นโรค
แต่มันยังกระทบไปยังเด็กที่จะเกิดมาเป็นลูกหลานของเราด้วย
นอกจากจะมีผลเสียต่อหลอดเลือดแล้วก็ปอดแล้วเนี่ย
มันยังส่งผลต่อสมองอย่างร้ายแรง
ขนาดที่มันเล็กของมันเนี่ยค่ะมันแทรกเข้าไปในหลอดเลือดผ่านสองช่องทาง
ก็คือผนังกั้นปอดการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็กระแสเลือด
แล้วก็ลำไส้ไมโครเบียลแล้วก็สมอง
มันจะทำให้เกิดสภาวะความเครียดของเซลล์หลอดเลือดนะคะ
ก่อนที่มันจะไปกระตุ้นทำให้เซลล์หลอดเลือดเนี่ย
ทำงานผิดปกติไม่ยืดหยุ่นแล้วก็อักเสบตามมาด้วย
ทำให้อัตราของประชากรเกิดโรคอัมพาตมากขึ้น
บางทีเราก็รู้ไม่ลึกขนาดนี้เนาะ เราเข้าใจว่าแบบจริงใช่
ทีนี้หมอบอกว่าถ้าหากใครยิ่งมีปัญหาทางหลอดเลือดมากก่อนแล้วเนี่ย
เช่นเป็นสโตรกด้วยบางคนเป็นมาก่อน
เป็นโรคหัวใจมาก่อนเป็นความดันโลหิตแบบเบาหวานไขมันในเลือดสูง
หรือแม้กระตุ้นเรื่องของคนสูงอายุที่มักจะมีเส้นเลือดเสื่อม
ก็จะมีปัญหาเส้นเลือดไม่ยืดหยุ่นแล้วก็อุดตันตามมาค่ะ
โดยเฉพาะคนไข้ที่สูงอายุและมีสมองเสื่อม
สิ่งที่พบเลยก็คือมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลง

ก็คือสมองจากปกติเป็นอยู่แล้วเนี่ยดูเป็นเยอะเลยอะ
แล้วก็จำลูกหลานไม่ได้ไปเลย
จริงคือคุณหมอเขาก็มีการอธิบายไล่เลียงมา
ผลระยะสั้นคงเห็นแต่ผลระยะยาวเนี่ยรุนแรงกว่า
ถ้าเราจะอยู่กับคนที่เป็นอัมพาตมากขึ้น
สังคมคนแก่ที่แข็งแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเหมือนเมื่อก่อนแหละ ครับ
ซึ่งอธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ค่ะ
ว่าขนาดเนี่ยเล็กกว่าหนึ่งในยี่สิบห้าของเส้นผ่าศูนย์กลาง

เพราะฉะนั้นเนี่ยเล็กกว่าสมมุติยี่สิบห้า

ใช่คุณหมอบอกว่าผ่านเข้าสู่แบบว่าหลอดเลือดได้เลยอย่างนี้
บางทีมันก็เข้าไปจากการหายใจของเราก็อยู่ผนังกั้นปอด
การเรียกเปลี่ยนก๊าซทั้งหมดคือเราต้องหายใจอย่างมนุษย์เราต้องหายใจ จริง
ดังนั้นมันเข้าทางจมูกแล้วก็เข้าไปอยู่แล้ว
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าคุณหมอเขาออกมาติงเรื่องนี้
เขาบอกว่าเราอยู่กับสังคมที่มีบริษัทที่ทำกำไรไม่เห็นหัวคนมีแต่เปล่าประกาศ
คือทั้งหมดมันเหมือนพูดออกมาเป็นแค่ลมปาก
มีแต่โครงการปาหี่เหมือนรถฉีดน้ำขึ้นฟ้า
อย่างนี้เหรอที่ไม่ได้เขียนให้ตัวเองอย่างเดียว
สงสารลูกหลานและพ่อแม่ก่อนสมองเสื่อมอมภาษณ์กันทั้งประเทศ
ปลจะเลือกพรรคการเมืองไหนก็อยากให้จำฝุ่นไว้หน่อยนะ

คือวันนี้อย่างที่บอกมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอะ

เพราะว่าการทำเนี่ยคือมันต้องไปเจรจาจากทุกคนนะ
รวมไปถึงพวกเราทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือกันด้วย
ก็เขาบอกว่าจริงแล้วอยากจะย้ำอย่างนี้น้อง
นอกจากที่เมื่อกี้เมย์พูดมันเล็กมาก
สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะแพร่กระจายเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเรา
อย่าเพิ่งเครียดนะแต่มันใกล้ตัวเกินกว่าที่จะไม่เล่าแล้ว

ถูกในขณะเดียวกันเนี่ยถุงลมในปอดแล้วก็กระแสเลือดเนี่ย
มันก็จะอันตรายไปทำลายอวัยวะต่างในร่างกาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสี่ยงกับการเป็นโรคเรื้อรัง
คำถามที่เรากลัวกันเหลือเกินทุกคนกลัวโรคมะเร็ง

ถูกต้องไหมฮะโรคมะเร็งมันทรมานเหลือเกินเวลารักษาเนี่ยต้องยอมรับ
เราก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องบอกว่าใช่
คือเอาง่ายเนื่องจากว่ามันมีประกอบของสารเคมีหลายชนิด
ที่เป็นสารระคายเคืองเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้
เราสูดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นสารก่อมะเร็ง
เหมือนกับเมื่อก่อนเราฟังไงปิ้งย่าง ความเครียด บุหรี่ อ่าอ่าเป็นส่วนหนึ่ง
ถูกต้องป่ะแต่ทุกวันนี้เท่ากับเราสูบบุหรี่สู้ตายแล้วอะ
ที่การเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็จะทำให้เกิดทั้งโรค โรคโรคมะเร็งถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้
โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง อ่าที่คุณหมออธิบายเมื่อกี้เลย
โรคหลอดเลือดในสมองก็คือทุกวันนี้เราดูสิ
คนถึงเป็นสโตรกกันเยอะ มันไปขุดกั้นการเดินของเลือดในร่างกายเราอะเนาะ
เดี๋ยวเนี้ยเมื่อเย็นยังเดินออกกำลังกายอยู่เลย ค่ะ
ตอน ตอนกลางคืนก่อนกินข้าวเสียแล้ว ถูกต้องไหม นั่นแหละ ใช่
มันเกิดจากการสโตรกสามอีกเรื่องเราสังเกตไหม
อย่างบางคนที่ออกกำลังกายเยอะๆเป็นโรคหัวใจ ค่ะ
เขาบอกเป็นโรคหัวใจแบบที่ไม่รู้มาก่อนด้วยนะ อืม
อันนี้มันก็เกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนฮะว่า
มันจะมีโรคติดต่อ แบบว่าเฉียบพลันระบบหายใจส่วนล่าง
สำหรับก๊าซออโซนแล้วก็สารระคายเคืองปอดจะทำให้ปอดติดเชื้อง่าย
ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ร่วมกับอย่างที่น้องเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้
เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทุกคนถึงเวลาที่จะต้องเรียกร้องอากาศบริสุทธิ์กลับคืนมาแล้ว

แต่ มันก็ต้องทำทั้งโลกอะ แต่ทั่วโลกตอนนี้เขาทำกันเยอะนะคะในเมืองนอก
ถ้าสมมุติว่าแบบอ่าโอเคบริษัทไหนที่ต้องมีการใช้อะไรที่มันเป็นมลพิษทางอากาศเนี่ย
เขาก็ต้องหาสิ่งอื่นมาทดแทนหรือว่า พยายามทำให้มันน้อยที่สุดอะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าทั่วโลกเขาช่วยกันแล้วถ้าสมมุติคนไทยเราอยู่กันเองแล้วเราไม่ช่วยกัน
มันก็จะยากไงคือถ้าสมมุติลำพังแต่ประชาชนเราสูดหายใจเข้าไปอย่างนี้
อย่างที่บอกนโยบายมีแต่ก็ต้องแบบ ชัดเจนแล้วก็ให้มันมีแบบความเข้มงวดจริงๆไม่ใช่แค่พูดอะ
ฟังแล้วก็เครียดไงเครียดมากทีเดียวแล้วแต่ว่ามันเป็นอีกที่ใกล้หลายตัวมากที่สุด
นอกนั้นคุณโดนท่วนกันหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เล่าข่าว พี เอ็ม สองจุดห้า
อยากจะแบบว่าอธิบายทำความเข้าใจให้มันง่ายที่สุด
เพราะมันคือตัวพวกเราที่กำลังได้รับผลกระทบกันอยู่

ใช่ค่ะเพราะว่าจริงอย่างปีใหม่เอ่ยสงกรานเอ่ย

อย่างลูกโป่งก็เป็นแบบสิ่งสำคัญมากบางทีบางคนจัดงานเนอะ
เอาลูกโป่งมาปักบ้างบางคนก่อกองทรายเล่นน้ำฉีดน้ำกันอย่างนี้

จริงมันสดใสแบบตั้งแต่แบบเราอยู่คู่กับรายการของเรามาตั้งแต่ปีแรก
เอ้าเราลืมโควิดกันไปยัง
ยังไม่ ลืม แล้ว กำลังจะบอกว่าช่วงเนี้ยเยอะขึ้นเยอะมากด้วยค่ะยังไม่ลืม ลืมไม่ ได้
เพราะว่าหลายคนเริ่มโอเคกลับมาใช้ชีวิตกันแทบจะเรียกว่า
ปกติ ปกติเลยดังนั้นเนี่ยบางทีโอเคล่ะ
มันมีการออกเดินทางกันไปตามที่ต่างมีการพบป่ายิ่งช่วงสงกรานแบบนี้
คุณหมอหลายท่านออกมาพูดเลยว่าเจอกันครอบครัวเนี่ย

อย่าลืมนะฮะห้าโรคร้ายแรงผู้สูงอายุ
ใช่มีแบบสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็มีอยู่นะคะ
เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวของคุณ
สักนิดเถอะโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันครอบครัวเนี่ย
ค่ะ เราอย่าลืมว่าโควิดยังอยู่

ถูกต้องไหม คุณเดินทางกลับเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า อืม
เรามีผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ

มันเป็นลักษณะของเรื่องของปอดหมดเลยนะ

จำเป็นจะต้องเอาเรื่องโควิดมาพูดให้คุณฟังอีกสักนิดนึง
คือสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขารายงานผลการวิจัยของนักวิจัย
วันนี้เราลืมไปแล้วว่าโควิดมันยังอยู่บนโลกนี้

ไอ้เชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยมันสามารถแพร่เชื้อผ่านจากแม่ที่ตั้งครรภ์ไปยังทารกในครรภ์ได้

แล้วปุ๊บถามว่าอ้าวมันแพร่ได้ได้ยังไง
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ
เมื่อแม่ได้รับเชื้อโควิด

สมองของเด็กน้อยเนี่ยจะเสียหาย
หลังจากพบหลักฐานหลักฐานหนึ่ง
เขาถามว่าเอ้ยทำไมเป็นแต่ไม่ใช่ทุกเคส

เป็นการพบหลักฐานหลักฐานหนึ่งในหญิงตั้งคันสองราย

เขาว่าไอ้กลายพันธุ์กลายพันธุ์ที่เราติดตามกันมาตลอด

มันอ่อนอ่อนอ่อนอ่อนอ่อนอ่อนอ่อน

ตอนนั้นที่แบบคนตายกันแบบทั่วโลกแบบเยอะเหลือเกิน
เขาก็ไปเจอผู้หญิงตั้งคันสองคน

หรือตอนนั้นเขาเรียกว่าโคโรนาไวรัส

ที่ตั้งคันทั้งสองคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย

โดยทั้งคู่เนี่ยเป็นหญิงที่มีเชื้อสาย

มีภาวะติดเชื้อโควิดที่แตกต่างกันไป
คือคนหนึ่งเป็นผู้ป่วยแบบหนัก
ผู้ป่วยแบบหนักตอนนี้ก็คือลงปอด

อีกคนนึงมีอาการเล็กน้อย

ของอเมริกาใครเป็นโควิดให้นอนอยู่บ้านนะ อืม

แล้วก็ รวมทั้งสมองฝ่อกระทั่ง

ในอายุสิบสามเดือน

แต่อันนี้เราต้องเน้นย้ำอีกทีนึงนะว่า
สมัยโควิดรุนแรง

ซึ่งหญิงที่ตั้งคันที่ติดเชื้อรายแรกเนี่ย

เมื่ออายุคันเนี่ยได้สามสิบสองอาทิตย

แล้วอีกรายป่วยเล็กน้อยก็ทำคลอดตามกำหนด

กรณีการเสียชีวิตของเด็กทารกทั่วไปเนี่ย
ก็เกิดจากภาวะสมองขาดเลือด
แต่ในกรณีที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่การไหลเวียนของเลือดฮะ

แม้มันเป็นการติดเชื้อไวรัสแต่เคสเนี้ย
มันเกิดขึ้นยากเพราะฉะนั้น
เราเล่าให้คุณฟังอย่าตื่นตระหนกใช่

เพราะว่ามันอยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
แล้วตอนนั้นหนูไปต่างประเทศเนี่ยสามอาทิตย์

ก็เหมือนเป็นหวัดอะเป็นหวัดไอ
แล้วเรารู้ได้ว่าเป็นโควิดเพราะ แล้วก็

เพราะตอนนั้นเนี่ยพอดีเราอยู่แบบอยู่นอกเมืองแล้วส่วนใหญ่ก็จะขับรถไปตามที่ต่างอยู่แล้ว
หมายถึงตามแบบย้ายย้ายเมืองไปตามจุดต่างอะไรอย่างนี้ก็
แต่อาการทุกอย่างมันดูแบบมันใช่
คือเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลไอ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้แล้วก็แล้วก็หาย
ตอนนั้นก็คือแบบตายแล้วแล้วแบบท้องด้วยแล้วยังไงดีอะไรอย่างนี้
แต่คือแบบอ่าโอเคสุดท้ายเราก็ประคับประคองมาเพราะว่า น้องไม่เป็นอะไรก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นอย่างที่พี่มดบอกไปว่ามันไม่ได้เป็นทุกเคส
แต่เราเราเจอเคสในกรณีที่แบบดันเป็นโควิดในช่วงท้องพอดี
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่แบบ เชื้อโควิดมันเบาแล้วมันเป็นตอนปีปีที่แล้วประมาณเกือบเกือบปลายปลายปี
ประมาณอย่างนั้น แล้วก็หายก่อนที่จะคลอดน้องอะไรอย่างเงี้ย ใช่

เนี่ยแต่ จริง ๆ แค่เป็นหวัดอย่างเดียวเนี่ย
เครียดแล้วค่ะเพราะว่ามันไอไงแล้วมันสะเทือนลงไปถึงทารก
แต่ในบางกรณีอย่างที่บอกไปว่าถ้าสมมติว่าเชื้อมันลงปอดเนี่ยบางทีอาการมันก็ ไปถึงน้องได้
แต่อันนี้โอเคมันอยู่แค่ที่เราแบบหายใจลำบากเฉยอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเพื่อที่จะเตือนไว้นะคะ แล้วก็ตรวจไว้

ไม่ได้ผิดรายอะไรเลยในการที่เราจะ ไม่ขอย้ำอีก

สำหรับพวกเราถ้าแข็งแรงแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไรหรอก
อย่างครูอ้วนอย่างนี้มีแม่อยู่ด้วย
ตอนนี้คือปัญหาคือพอเวลาเป็นเด็กจิ๋วเล็ก

ดังนั้นก็จะระวังกับเด็กที่เล็กแบบที่เขายังไม่สามารถบอกได้
บางทีเขานอนห้องเย็นมากหายใจไม่ออกเรายังไม่รู้เลย
ลูกฟึดฟัดฟึดฟัดอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้ดังนั้นก็ต้องระวังเยอะหน่อย
ต้องระวังเอาไว้ค่ะ อืมอะ
ไปดูค่ะขุมทรัพย์เรียกว่าอภิมหาเศรษฐีเมืองไทย
ต้องบอกว่ามีรายชื่อคนที่เป็นอภิมหาเศรษฐีคนไทย
เราเนี่ยไปติดอันดับโลกเยอะมากนะคะหลายคนมากค่ะพี่ค่ะ

คนที่มีทรัพย์สินมากกว่าหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ
โดยมีรายชื่อของมหาเศรษฐีไทยที่ติดอันดับหลายคน
ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็คือประมาณสักสามหมื่นหกพันล้านถึงประมาณสามหมื่นหก
โอ้โฮ เป็นแสนล้านเลย ถ้าเป็นเงินไทยอะพี่ ถูก
ภาวะเศรษฐกิจโลกที่กำลังถดถอยไป
แต่บางคนบอกเลยว่ารวยขึ้นบางคนโอเค อาจจะแบบว่าจนลงอะไรอย่างนี้
รายชื่อคนแรกเลยคือคุณธนินเจรวนนท์ค่ะวัยแปดสิบสามปี
ถ้าคิดเป็นเงินไทยเลยก็คือ ห้าแสนแปดพันเก้าสิบ ล้านบาท
เนี่ย โดยต้องบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยค่ะก็คือมีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ
ล้านดอลลาร์นะคะก็เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ
จัดอันดับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ของโลกค่ะ
ต่อมาก็คือจะเป็นคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะคะ เจ็ดสิบแปด ปี
ก็อันนี้ธุรกิจแอลกอฮอลอสังหาริมทรัพย์อาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
ทรัพย์สินถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ ห้าแสนสี่พันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ
ถ้าจัดอันดับก็คืออยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยสิบแปดของโลก
ต่อมาก็จะเป็นคุณสหรัฐรัตนาวดีนะคะ
คราวนี้ก็คิดเป็นเงินไทยนะคะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท

ต่อมาก็จะเป็นหนึ่งในผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ
คุณสุเมฆเจียรวนลวัย แปดสิบแปด ปีก็เป็นพี่ชายของคุณธนินนะคะ
ก็มีทรัพย์สินคิดเป็นเงินไทยก็คือ สองแสนสี่พันหกร้อย ล้านบาท

ต่อมาก็จะเป็นคุณจรรย์เจรวนนท์ ทรัพย์สินเลยเนี่ย
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ สองแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทค่ะ
เฉพาะเจรวนนท์บวกบวกบวกกันเกือบล้านล้าน

อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน

อันนี้ก็มีอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันยี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะ

ต่อมาก็จะเป็นนายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถ
เจ้าของธุรกิจโรงพยาบาลแล้วก็การดูแลสุขภาพ
ท่านมีถ้าทรัพย์สินก็คือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะคะ อืม

คุณสมโพธิ อาหุนัย ผู้บริหารด้านธุรกิจด้านพลังงานทดแทน
ท่านมีทรัพย์สินคิดเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท

ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีทรัพย์สินลดลงจากปี สองพันยี่สิบ

ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
นี่แหละเพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน

ก็มีเงินถ้าเป็นทรัพย์สินคิดเป็นเงินไทย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ
ซึ่งก็เนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน นี่จัดอันดับเศรษฐีไทยของเรา อืม ฮะนี่ก็คือคนที่เราสังเกตว่าทุกอย่างธุรกิจเขาอยู่รอบตัวเราหมด
แบบไปซื้อร้านสะดวกซื้อข้าวเหนียวหมูเราก็ไปซื้อ

คนไทยความหวังของพี่น้องเกษตรกรอีกสิ่งหนึ่งคือทุเรียน
ประเทศไทยของเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราเคย
ภาษณ์กันมาเนี่ยหนูทำตลาดสด โอ้ทุเรียนเคยเราเคยขายกันแบบเป็นแสนต่อลูกก็มี ใช่

ประเทศจีนเขาก็จะไปโพสต์แล้ว ว่าเฮ้ยใครจะจองลูกไหน วันที่ออกมาปุ๊บ เขาก็จะมีคนมาเอาแล้ว เขาต้อง อ่า อืม ใช่ จองไปเลย ใช่ บางทีเขา ซื้อต้นกันเลยว่าต้นต้น นั้นต้นนี้
ตอนนี้ตอนนั้นอ่าแต่ปรากฏว่าวันนี้พี่น้องที่ทำสวนทุเรียนหรือลง
เขาเรียกลงทุเรียน ฟังดีๆนะคะ เราต้องไปให้ไกลกว่าเขา อืม
ถึงเวลาที่เราจะต้องหนีละ เพราะวันนี้ ยังไงคะ
มดดำติดตามข่าวประเทศจีนเขาปลูกเองแล้ว เขาปลูกทุเรียนเองแล้วค่ะ
มาเลเซียก็ปลูกเองแล้ว เวียดนามปลูกมานานแล้ว ใช่ แล้วไม่หรอก
มันคงไม่อร่อยเหมือนของเรา เราคิดอย่างนั้นใช่ไหม
หนูเคยกินของเวียดนามนะไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือน แต่วันหนึ่งเขาต้องพัฒนาที่ดี ไม่รู้สึกเหมือนกันเลย ใช่
พี่ ทุก คนเชื่อเถอะ ว่าวันหนึ่งถ้าสมมติมันเป็นธุรกิจหลักที่ทำรายได้เป็นพันเอยอะไรทุกอย่าง
มหาศาลเป็นพันพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้านทุกประเทศต้องทำ ไม่
ยังไงก็คือดินเมืองไทยอร่อยที่สุดเชื่อ มั่น คือตอนนั้นก็แบบว่าเอ๊ะเรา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
เขาว่ากัน แต่ความเชื่อกับความพยายามที่จะเลียนแบบเนี่ยนะ
หรือพยายามที่จะทำให้ดีกว่าเนี่ยมันยากนะ เพราะเราเนี่ยเหมือนกับ ว่า อืม
เราเชื่อมั่นเราจะอยู่นิ่งๆไงแต่พวกที่เขาจะพัฒนาเนี่ย แต่
เขา จะพัฒนาได้ดีกว่าเรา สิ่งหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมณขณะนี้
คือ ยอดของคนไทยตก ราคา ตกไปครึ่งหนึ่งใช่เพราะว่าเขาปลูกได้ เอง
โอ้มัน เกิดขึ้น แล้ว เพราะฉะนั้นมัน มันอันนี้คือแบบโอเคอาจจะเครียดนะ
เราคิดว่าเมื่อก่อนเราคิดว่าของเราดินดีที่สุดอะไร เงี้ยแต่วันนี้ทรายมันมา อืม
เพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรคนไทยมีโอกาสกินทุเรียนได้ดีขึ้น
พวกเราจะได้กิน ทุเรียนที่ ส่งออกพวกเราจะกินทุเรียนของของของในประเทศเนี่ยจะดีขึ้นถูกลง
แต่ขณะเดียวกัน มันไม่ใช่เป็นผลดีกับการส่งออกเท่าไหร่แล้ว
คือวันนี้สำนักข่าวสินหัวต้องยอมรับว่าคนจีนเขารอคอยเหมือนเราเนี่ยแหละ
ว่าหนึ่งปีเนี่ยเขารอคอยหรือประเทศไทยของเราทุเรียนจะออกเมื่อไหร่
กลายเป็นผลไม้ที่แบบว่าไปถึงประเทศจีนปุ๊บหมดหมดหมดหมดหมด

แม้กระทั่งวันนี้เราหวังแม้กระทั่งว่าไอ้รถไฟความเร็วสูงที่เวียงจันทร์เนี่ย
มันจะส่งทุเรียนไปให้เราภายในวันเดียวสองวัน

จีนทำไมเป็นจุดมุ่งหมายหลักของชาวสวนทุเรียน
เพราะประเทศจีนคนเขาเยอะที่สุดในโลก
สำนักข่าวสินหัวเนี่ยก็รายงานว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
โดยข้อมูลจากบริษัทฉงชิ่งหงจิ๋วฟรุตเนี่ย
เขาเป็นผู้จัดจำหน่ายผลไม้รายใหญ่ของประเทศจีน
บริษัทฉงชิ่งเนี่ยนำเข้าทุเรียนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ

เก้าหมื่นตัน ปีสองปีที่แล้ว เก้าหมื่นตันนะ โอ้โห ซึ่งครองสัดส่วนราวร้อยละสิบ
ของการนำเข้าทุเรียนทั้งหมดของประเทศจีนคือนี่ แค่บริษัทเดียวนะ อืม
ค่ะ แต่เขาน่าจะจะจะครองแบบ ร้อยละสิบแค่ร้อยละสิบนะ ดิวหมดเลย
แต่คิดคร่าวว่าจีนเนี่ยนำเข้าทุเรียนจากประเทศไทยนะ
จากต่างประเทศดีกว่า อย่าเอาในประเทศไทยอย่างเดียว ค่ะ
ประเทศจีนต้องการทุเรียนปีหนึ่งเก้าแสนตัน เมื่อกี้เราหลักหมื่นเนาะ โอ้โห
สิบเปอร์เซ็นต์คือเก้าหมื่นตัน ก็ประชาชนเขาเยอะมาก
เขาชอบทุเรียนเราเนี่ยถึงเก้าแสนตันเก้าแสนตันตันหนึ่งเท่ากับพันกิโล
ถูกต้องไหม เก้าแสนคูณพันไปสิว่าเขาต้องการเท่าไหร่ ใช่
เพราะครอบครัวหนึ่งบางทีไม่ได้ทานลูกเดียวนะ ทานกันทีเนี่ยโอ้โหเป็นเยอะแยะไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นมันถึงได้แหละเก้าแสนตันเนี่ย เอาง่ายๆ ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย
ทุเรียนไทยอยู่อันดับหนึ่งในใจของพวกเขา ถึง ขั้นที่จะต้องแบบว่า สำหรับเราด้วย
ทำ festival แบบว่าตอนนั้นรัฐบาลอะเขาถึงขนาดต้องทำว่าโอ้โหไทยฟุตไทยฟุต
จะต้องไปออกแบบว่า ไปไปไปออกอีเวนท์ที่ประเทศ กระทรวงพาณิชย์ก็ทำเลยอะค่ะ ใช่
หรือแม้กระทั่งทำแบบไทยฟู้ดทำเป็นแบบว่าพาวเวอร์ใหญ่
ปรากฏว่าประเทศไทยของเราสามารถครองแชมป์อันดับหนึ่งในใจผู้บริโภคจีน
ขณะที่การบริโภคทุเรียนเกือบทั้งหมดที่ในจีนเนี่ย ก็นำเข้าส่วนใหญ่มาจากบ้านเราคือประเทศไทย
คุณเชื่อไหมเมื่อกี้เราบอกพันล้านหมื่นล้านใช่ไหม ทั้งหมด การส่งออกทุเรียนสดจากประเทศไทยไปยังประเทศจีนปี ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามจุดสี่เก้า พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
สุดยอด เขาซื้อเยอะเลยล่ะ อืม อืม โหการมีประชากรเยอะ นี่มันมีผลมากเลยนะ
ถูกเขาบอกว่าณวันนี้ ปรากฏในปีต่อมา
ปีหกห้าเราเคยทำได้แสนกว่าล้าน เวียดนามมาละ เหลือเท่าไหร่
ที่เราบอกเวียดนามไม่อร่อยไม่เวียดนามตอนนี้บุกแล้ว
แล้วก็ได้รับการบันทึกว่าทุเรียนสดชุดแรกจากเวียดนามเขาส่งไปชุดแรกเนี่ยนะ
แปด ตัน สิบแปดจุดสอง สี่ตัน อืม ถือว่าน้อยมากนะ
คือประมาณสักสองล้านกว่าบาทยังไม่ เยอะมาก นะฮะ อืม อืม
เขาขนส่งเนี่ยอย่าลืมความได้เปรียบของเขาคืออะไรเวียดนามกับจีนเขาติดกัน ใช่
เวียดนามกับจีนก็ติดกันนะเขาเหมือนกับเราเหมือนกับเราไปหนองคายเราติดกับลาวอย่างเงี้ยใช่
แต่เวียดนามกับจีนเขาติดกันนะครับเขาก็บอกเลยว่าตอนนี้ถูกขนส่ง
เวลาเขาขนส่งเขาไม่ต้องมาใช้ระบบโลจิสติกนานเหมือนเรา อ่า
เขาส่ง โดยรถ ขับรถ ถูก เขาส่งถึงทางตอนใต้จริงๆเลย วัน ต่อวันเลย ขนส่งไปได้
ขณะเดียวกันวันนี้คนจีนยังเรียกร้องทุเรียนอยู่นะฮะ
กรุงมะนิลาประกาศแล้ว เดี๋ยวจะส่งทุเรียนด้วย ค่ะ ฟิลิปปินส์
ว้าว ไทยอย่าอยู่นิ่ง ค่ะ นี่ แล้วใน ที่สุดแล้วเนี่ย
ฟิลิปปินส์ก็จัดทุเรียนชุดแรกสู่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะอย่างของที่จีนเองเนี่ยเขาก็เริ่มปลูกทุเรียนมาสักพักหนึ่ง
เพราะว่ามันไม่ได้ปลูกปีแรกแล้วมันจะกินได้เลยค่ะลูกมันยังไม่ได้มี
ชุดแรกมันกำลังจะได้แล้ว ชุดแรกมันกำลังจะได้แล้ว
ตอนนี้เขาก็กังวลกันว่าเกษตรกรชาวไทยที่ปลูกสวนทุเรียนจะยังไง
เพราะว่าจีนเขาปลูกเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกน้อยด้วยนะคะ
เขาก็ปลูกเยอะเหมือนกันแล้วหลังจากนี้ต่อไป
พอทุเรียนมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยผลผลิตมันเริ่มออกเยอะ
เขาสามารถที่จะกระจายพันธุ์ในการไปปลูกตามพื้นที่ต่างได้เนี่ย
จะกลายเป็นว่าความต้องการทุเรียนของคนจีนเอง
โอเคอย่างเมื่อกี้เวียดนามก็จะส่งฟิลิปปินส์ก็จะส่งละ
เมื่อก่อนเนี่ยไทยเราจะเป็นอันดับต้นในการที่จะแบบส่งทุเรียน ไปถูกไหม เอางี้ดีกว่า
เมื่อก่อนเราคิดว่าข้าวอะ จัสมินไลท์ คิดถึงประเทศอะไร ข้าว หอมมะลิ
บ้านเรา จัส มินไลท์คือประเทศเรา บ้านเรา ใช่
ข้าวที่อร่อย ที่สุดข้าวที่ส่งออกเยอะที่สุด อืม
ที่ทำเงินให้เราที่สุดเราภูมิใจที่เรากินข้าว

เวียดนามชนะเราไปที่เรียบร้อยแล้ว ใช่
คิดใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราคนไทยที่เราจะต้องทำเกษตรเออ
จะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง
ใช่เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหคนหันมาปลูกทุเรียนเยอะนะ
เกษตรกรที่แบบว่าอยากจะทำสวนทุเรียนเพื่อจะส่งออกไปจีนจริง

แล้วก็จะกลายเป็นว่าโอเคปีนี้มันอาจจะไม่ได้มีการส่งออกเท่ากับปีก่อนๆไป
ทีนี้คนไทยเราก็จะต้องกินทุเรียนแต่ละส่วน
เขาก็จะต้องมีจัดโปรโมชั่น เพื่อจะกระตุ้นให้เอาโอเคคนไทยด้วยกันเรามากินทุเรียนใช่ไหมคะ จริง
จริงค่ะอ้าวไหนพูดถึงการโปรโมชั่นตรงนี้แล้วนะคะ อืม
มาเลยก็แล้วกันสำหรับคนที่ชอบทานทุเรียน
แล้วก็ต้องกินทุเรียนในช่วงนี้ด้วยนะคะ
เพราะมันเป็นบุฟเฟ่ทุเรียนค่ะคุณ
ทุเรียนบุฟเฟ่ทุเรียนบุฟเฟ่นะ
บุฟเฟ่ทุเรียน โอ้โห นึกถึงแค่นี้น้ำลายหกแล้วนะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรุงเทพและที่อื่นๆมาตะลุยกินกันให้หนำใจเลยนะคะ
พูดถึงผลไม้ช่วงหน้าร้อนทีไรก็ต้องมีทุเรียนอยู่ในนั้นด้วยแน่นอนที่สุดนะคะ
เพราะเมื่อกี้เราพูดกันมาเยอะแยะแล้วเนี่ย น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคะ
เพราะเป็นผลไม้ที่คู่กับหน้าร้อนกินได้กินดีไม่มีเบื่อเลยทีเดียว
ในช่วงของเทศกาลทุเรียน ทีมงานจึงมีการจัดเอาไว้ค่ะ อืม
ว่าสถานที่ที่ไหนที่มีการจัดงานบ้าง โอ้โฮ
อ้าวเริ่มนะคะ มีปากกาดินสอจดไว้เลยนะคะ หรือ

เนี่ย ในกลางเมืองของเราใช่เลยนะคะ
ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลาคือบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นนะคะคุณค่ะ

โอ้โหแต่เขาบอกเป็นรอบนะรอบละห้าสิบคน

ถูกต้องนะคะ สามโมงถึงสี่โมงนะคะ
ส่วนสำหรับคนที่ชอบทุ เรียนพรีเมียม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ อืม
ซึ่งมันจะเน้นในเรื่องของหมอนทองแล้วก็หลงลับแล
คนที่รู้ จริง ๆใช่อันนี้หลงลับแลเมื่อก่อนแพงมากนะ

ใช่ นะคะ มาก ใช่ไหมอันเล็กจะเป็นลูกอยู่ที่พิษณุโลก

อย่างที่พิศนุโลกเนี่ยพี่เพิ่งมารู้ว่าไงรู้ไหมฮะ

พิศนุโลกจะมีเนินมะปรางที่เขาปลูกกัน
แต่ถ้าหลงกะหลินจะอยู่ที่อุตรดิษฐ์ใช่ใช่
เลยของ แต่พิศนุโลกมีผลไม้ที่

เนินมะปรางเนี่ยมันปลูกผลไม้อะไรก็อร่อย อร่อย
คือกินไปตกใจหูทำไม อร่อยขนาด นี้ พี่เพิ่งรู้ว่าไงรู้ไหม กาแฟ ค่ะ
เม็ดกาแฟที่ดีที่สุด ก็ปลูกที่พิษณุโลก นะ อยู่ตรงไหนนะ

คือฉันก็เอ๊ะผู้ชายคนหนึ่งหล่อจังเลยหนูหนูทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย

ไปแอล ผู้ชาย หรืออ๋อไปกาแฟ รออะไรอย่างงี้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

แต่หลงกลิดลับแลที่พูดเนี่ยอุตรดิษฐ์แน่นอน
เมื่อก่อนนี้อุตรดิษฐ์เองก็เป็นที่หนึ่งที่แบบว่า
ต่างชาติเองอย่างโดยเฉพาะแบบชาวจีนเนี่ยค่ะ

อย่างที่พี่มดพูดเมื่อก่อนนี้หลงกะหลินลับแล

ใช่ แต่ยังไงก็แล้วแต่สำหรับในการที่เราจะชอบนะคะ แต่
สำหรับตรงนี้นะ ทุเรียนพรีเมียมเนี่ยนะคะ
จองไปเลยนะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ อืม

ถึงทุ่มเท่านั้นเขากำหนดเวลาด้วยนะ ค่ะ
ส่วนทางด้านของ Greyhound Cafe

มีด้วยนะคะ จัด สิบแปดถึงยี่สิบสาม เมษายนนะคะ อ้อ

ส่วน The Orchard Cafe

เปิดเวลา เอ่อ วันนี้เป็นต้นไปนะคะ แปดร้อย บาท
สวนละไมนะคะ ทางด้านของจังหวัดระยองนะคะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ถึง สิบแปด มิถุนายน
บาท ซื้อบัตรล่วงหน้านะคะคุณ
สวนสุภัทราแลนด์ที่จังหวัดระยองนะคะ
ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป

ถ้าหน้าสวนคือ หกร้อยเก้าสิบ บาท
ต่างชาติราคาต่างกันนิดนึง หกร้อยเก้าสิบ บาท
ส่วนทุเรียนของสวนคุณยายจังหวัดระยองค่ะ

เป็นบุฟเฟ่ที่สามารถเข้าไปได้เดี่ยวก็ได้นะคะ

ถ้าเผื่อว่าสนใจหมอนทองผู้ใหญ่นะคะ

โอ้โห น้ำน้ำลายหก

เฉพาะเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนักขั

ส่วนเด็ก สามร้อย บาทค่ะ อื

จังหวัดจันทบุรีตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน

บอกว่าเดี๋ยวติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้

ผัดไทยบุฟเฟ่ทะเลปากพนัง

นครศรีด้วยทุเรียนใต้ก็อร่อย
ทุเรียนใต้เขาบอกแต่ละแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ

แต่ประเทศไทยเราเป็น original เรามีหลาย
พันธุ์ดั้งเดิมพันธุ์เฉพาะถิ่นอะไรอย่างนี้

เคยเคยไปถ่ายรายการที่ศูนย์

คือเขาปลูกทุเรียนสายพันธั้งเดิมเยอะมาก

พันกบนกหยิบโอเคเรายังมีโอกาสได้กินใช่ไหมคะ

บางพันธุ์นี่คือแบบไม่รู้จักเลยอะ
แล้วมีเป็นแบบบางทีเหมือนเป็นร้อยสายพันธุ์เยอะไปหมดเลย

เหมือนเมื่อก่อนอาหารเกาหลีเราก็ไม่เคยรู้จักหรอก

เหมือนลินลับแลหลงลับแล

เมื่อกี้เรายังตกใจตอนเห็นตัวเลขแสนกว่าล้าน

อืมใช่จริง

อย่าคิดว่าประเทศไทยของเราดินดีสุด
เพราะ ในที่สุดแล้ว อะเขา ก็ต้องมีดิน เขาอาจจะทำได้ ใช่ไหม

คือวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้มันสามารถที่ ทำได้หมดเลย

อย่าลืมนะคะเมื่อก่อนกัญชา
เอาง่ายนะเขาบอกกัญชาที่ดีที่สุดในโลกอะ

ทุกวันนี้กัญชาที่ดีที่สุดในโลก

แต่ของคนไทยจริงไม่มีแล้ว ไปวิ

วันหนึ่งเราอย่าให้เป็นอย่างนี้กันเลย

วันจันทร์สิบเจ็ดวันอังคาร
วันอาทิตย์นี่แหละ ผมไปถ่ายเอง
แต่รถเมย์จำวันผิดเหรอ สิบหกใครจะเป็น
เศรษฐีใครจะเป็นเศรษฐี ดิฉันเป็นแล้วกันนะ เอาอย่างนี้ สิบหกวัน
เราก็มาเป็นไกด์ตัวเลขเพื่อวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ย
ออก แต่ไปออกอยู่ตรงกลางแล้วใครจะไปถูก
เอาขอถูกๆเลย คราวนี้ ก็คือมีมีมีเลข อยู่ในนั้น ออกตรงๆเลยด้วยอยู่ตรงกลางเลย
ก็วันนั้นไงที่ฉันอ่านข้างบนข้างๆข้างล่างอะไรต่างๆ
ไม่ออกสักเลข แต่สถิติรายการข่าวใส่ไข่ไม่ถูกเลยนะคะ ฟังเอาไว้เป็น
ฟังเอาไว้เป็นแบบบันเทิง บางทีคุณผู้ชมก็บอกว่าความหวังของฉัน
บางทีฉันไม่รู้จะเอาเลขอะไรดี ไม่แต่คนที่เขาตีได้เขาตีได้จริงๆนะ ถูก
เอามีเลขอะไรดีๆบ้าง ก็ดูไม่ออกไงเอา ง่ายๆเขาบอกว่าเวลาที่แบบว่า ไปที่ไหนวันนี้
เด็กคลอดบนรถอะไรอย่างเงี้ย ควรจะไปดูเลข ควรจะไปดูเลข
วันนี้เราก็เลยไปเอาอันนี้คือสุดพีคเลย จริงแล้วเด็กคลอดกระทันหัน
ไหลมากองที่พื้นรถนะคุณนะสุดพีคกว่านั้นคือ น้ำมันหมดกลางทางอีกว่ะ คือ โอ้
โอ้โห ดู แล้ว เอ๊ะเด่นเนี่ยจุดเริ่มต้นคือสาวท้องไม่รู้ตัวว่าตัวเองท้อง
อย่างนี้น่าสนอย่าง นี้น่า สน คือผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ามีเหตุการณ์อ่าไป ดูสิ ขอดูเลขทะเบียนหน่อย
หญิงสาวปวดท้องเนี่ยสามีก็รีบบึ่งรถจากบ้านเนี่ย
เพื่อไปส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏนางทนไม่ไหว
ลูกจากนั้นก็รีบซิ่งไปโรงพยาบาลต่อ
จะไปคลอดน้องแล้วน้ำมัน แล้วไปหมดตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน บริเวณแยกอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง

คือเขาเนี่ยอยู่กินด้วยกันมาแบบว่า

เขาอยู่ได้กินมาหลายอยู่กินมาหลายปีแล้ว
ชื่อคุณนรงกรอายุสามสิบปี
แล้วก็นางสาวชรินชรินนัทเนี่ย
อยู่กินกันมาหลายปีมีลูก

แต่มีหน้าท้องเนี่ยจึงดูไม่ออกว่าตัวเองท้องหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าในระหว่างนั้นน่ะก็รู้สึกว่าตัวเองปวดท้องเล็กน้อยนะ
คุยกันว่าเออเดี๋ยวไปหาหมอกันดีกว่า
ไม่รู้ว่าตัวเองท้องจนคลอด

ก่อนเกิดเหตุในช่วงเย็นตนกับแฟนกำลังขับรถไปซื้อยาเส้นกันอยู่
กลางทุ่งนาจู่จู่
ฝ่ายผู้หญิงเขาบอกปวดท้องมากเลยอะ
ก็สังเกตว่าเอ้ยทำไมช่องคลอดมีน้ำออกมาแล้ว อ่า

ตนจึงรีบขับรถเพื่อพามาโรงพยาบาล
แต่พอมาถึงทางกลางทางจู่เด็กก็คลอดค่ะ
แล้วคลอดปุ๊บเนี่ยคนอื่นเขาต้องแบกอันนี้ไหลออกมาอยู่กองอยู่กับพื้นเลย ตกใจมากเพราะ โถ่

ก็เลยรีบจอดรถหาผ้ามาห่อ

แต่พอมาถึงสี่แยกอนุสวรีพ่อขุนผาเมือง

ดสาม เอาอีกทีค่ะคุณ
ดสาม เอาละเก้า สามแปดสาม อืม

ตอนนั้นน่ะตนก็เลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเนี่ย อืม
รวมถึงยังมีพ่อค้าแม่ค้าผักที่อยู่ใกล้เคียง
ทุกคนก็มาช่วยเหลือแต่เลขอะไรอะ

แต่มีในใจบ้างแล้วล่ะ เนาะ เก้าสามแปดสาม โอ้โถ เบบี โอ้ ตายแล้ว อะของ พี่เป็นเรื่องเด็กคลอดถูกไหมคะ อัน ออก
ของรถเมย์เป็นเบิกเนธพระพุทธรูปไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
วัดหนองคูพัฒนาต้องบอกว่ามีการทำพิธีเบิกเนธพระพุทธรูปไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ก็มีดารานักแสดงแล้วก็พุทธศาสนิกชนเนี่ย
เดินทางไปร่วมพิธีในครั้งนี้จำนวนมากเลยล่ะค่ะ ที่วัดหนองคูพัฒนา
เนี่ยเขาสร้างมาแล้วสามสิบเจ็ดปีปัจจุบันก็จะมีหลวงปู่ศรีโชติปัญโย
เป็นเจ้าอาวาสซึ่งทางวัดเองเนี่ยนะคะ
เขามีการก่อสร้างอุโบสถไม้ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่
แล้วก็ดำเนินการสร้างพระพุทธรูปไม้แกะสลัก
ความสูงนี้ค่ะเจ็ดเมตรสิบเก้าเซนติเมตร
ก็หน้าตักกว้างห้าเมตรสามสิบเซนติเมตร
แกะสลักจากไม้ประดู่ทั้งองค์ ด้วย อืมแล้วแน่นอนค่ะแทบจะทุกงานที่มีพิธีสำคัญสำคัญแบบนี้ชาวบ้านเอ่ยนักเสี่ยงโชคเอ่ยต้องมามาในที่นี้อะโอเคเราดูความสูงหรือเปล่าหรืออะไรจุดธูปเสี่ยงทายกันไป โอ้ โหไปเอามาจากไหนไม้ประดู่
ซึ่งในงานนี้ก็เหมือนกันนะคะนายสันติโอคพนมนายอำเภอสังขะเอง
เขาก็มีการชี้นิ้วให้ผู้สื่อข่าวดูในภาพถ่ายเนี่ยที่เขาถ่ายเอาไว้
เป็นภาพขอบดวงตาขององค์พระพุทธรูปไม้แกะสลักเนี่ยค่ะ
ซึ่งมีตัวเลขปรากฏอยู่คือเลขสามกับเลขสี่
ไหนดูซิ มีภาพไหมขอดูหน่อยสามกับสี่ ไหนวะ
ไม่มีไม่มีภาพนั้น ส่วนการจุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขมงคลจำนวนหนึ่งดอก
ระหว่างประกอบพิธีบวงสวง ก็ได้ออกมาเป็น
บางคนเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดเก้านั่นแหละค่ะ
ใกล้กับรถเนอะรถเอาไม่ใกล้เลย

ดสาม เดี๋ยวลองมานับซิพอถึงวันที่สิบหกแล้วมาดูกันใหม่อีกที
เห็นจะเคยถูกสักงวดหนึ่งเลย จริง

ทันไหมอะ ทันนะเอานะ ทันเหรอทันเหรอ
เอาไป ไปไป ไปคุณไปสุรินทร์ สักนิดสัก นิดสักนิด
ฉันออกนอกประเทศไปรัสเซียเลยค่ะคุณ
คุณจะไปเอาหวยจากรัสเซียเลยเหรอคะอันนี้หนักกว่าเรานะ
นี้ก็แล้วแต่เลยละกัน เพราะว่ารายนี้นะคะ
เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจริงๆเลยนะคะ
เกิดที่รัสเซียเนี่ยชายคนหนึ่งบอกว่า
ชื่อนายอาเธอร์อยู่ในวัย สี่สิบ นะคะ
อยู่ในสภาพเมาสุรายืนตรงระเบียงชั้นที่ สิบเก้า ค่ะคุณ

เสียการทรงตัวพลัดตกลงมากระแทกที่จอดรถนะคะ ค่ะ
หลังคายุบไปทั้งคันเลย
แต่เจ้าตัว กลับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยอุ๊ย

ตกจากชั้น๑๙แต่ไม่เป็นอะไรเลย
นี้เกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองโวโซเนสใน ตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซีย
เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ชายคนดังกล่าวเนี่ยกำลังดื่มอยู่บริเวณห้อง
พอลุกขึ้นเสียหลักค่ะคุณ
พลัดตกลงมาจากระเบียงชั้น สิบเ

ถ้าชายคนนั้นมีความตั้งใจที่จะกระโดดลงมา
ความรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น
คือเขาต้องรับผิดชอบ
แต่ถ้าเผื่อเขาไม่ได้มีเจตนาในการที่จะพลัดตกลงมาจริง ๆ
ประกันของเจ้าของรถจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ แทน อ้าว

นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ว่าไว้ แต่คนไม่คงไม่
คนคนไม่คงไม่กระโดดลงมาหรอกเนอะ

แต่ว่าก็ชั้นที่ สิบเก้า แล้วไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย

ไม่ว่าอายุของเขาก็ตามหรือชั้นที่กระโดดลงมาก็ตาม

เราต้องเป็นแบบเลขควรจะวนเวียนอยู่ในประเทศไทย

เดี๋ยวก็รู้วันที่สิบหกนี้มาดูว่าเลขอะไรจะออกมา
ค่ะ ตอนช่วงนี้พักกันแป๊บหนึ่งค่ะนะคะ

ก็มักจะมีข่าวกับสาวก็ไม่ได้เยอะ

มักจะหยอดหยอดก่อนพฤติกรรมแบบแฟนไม่เรียกแฟน

เป็นชายหญิงปกตินั่นแหละล่าสุดแหล่งข่าวของเยียนเขาเล่ามาว่า
ฮีมักจะชอบหยอดตัวประกอบ แล้วก็นักแสดงหน้าใหม่ในสังกัด
หรือนอกสังกัดที่เจอเสมอนี่แหละออกแนวให้ติวหรือช่วยนี่เธอ
มาต่อบทมาติวกันหน่อยสิ จากนั้นพอเด็กติดกับดัก ปุ๊บพี่ อืม
ก็สารต่อขอเบอร์โทรศัพท์นางว่า โถไม่ต้องพระเอกหรอกกูก็เป็น ว้ายพี่มด
แล้วก็จะดูแล take care แบบแฟนแต่พอตอบคำถามก็บอกว่าไม่มีใครเลย
สดสนิทจิ้นอย่างเดียววะ แต่ด้านคู่จิ้นของฮีที่แฟนๆคิดกันว่าคบกันอะ
แล้วฮีก็หยอดแรงว่าคบกันอยู่นะก็งงนิดหน่อยค่ะ
มีคนเตือนมาว่าชีเนี่ยก็ไปสอบถามฮีปรากฏว่าอีตกใจ ตกใจปฏิเสธพลวันเลยว่าไม่จริง อืม
พร้อมบอกว่าเราก็ศึกษาเธออยู่ซึ่งความจริงมันก็คือการหยอดนั่นแหละ
ฮีก็ไม่ได้คิดเป็นแฟนอะไรเพราะทุกวันนี้ฮีก็ยังหาแฟนใหม่อยู่เรื่อยเลย
คู่จิ้นเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทไม่มีอะไรกัน ก่อนจะขอเบอร์ต่อสารสัมพันธ์ต่อมาเนี่ย
ชีคู่จิ้นก็เริ่มสงสัยว่าเอ้ยทำไมเริ่มหยอด มีการหยอดเกิดขึ้นจริงไหมจะได้ตัดใจหรือหลีกทางให้คนใหม่ถูก

ล่ะ ก็เป็นอย่างนี้เกือบทุกคนเปล่าวะ

จิ้นไปจิ้นมาคิดจริงเปิดประตูไปเจอเขาอยู่กับคนอื่นยังร้องไห้ตั้งหลายรอบ

ก็คู่ จิ้นเล่นละครกันเนี่ยเป็นรุ่นจริงเออคู่จิ้นจนเป็นคู่จริง แต่กลายมาเป็นคู่ จริง อื

อ๋อตอนนั้น โอ้ เออ

ตอนนั้นก็จิ้นไปจิ้นมาแล้วมันเป็นจริงไง
ใช่ไหมคนที่เปิดไปอาจารย์เอ

จ้าเอ๋แล้วแบบว่าไม่มองหน้ากันเลยรู้
ตอนทุกวันนี้ก็คือไม่คุยกันเลยอย่างนี้หรอคะ

อุ้ย ความจริงมีหนึ่งเดียว
เออความจริงมันน่ากลัวกว่า

อยาก ดูเท่า ไหร่ ถ้าเป็นข่าวหนุ่มๆ โอเคไม่ ชอบไม่ชอบเท่าไหร่เลย ท่านผู้ชม

เพราะ สาวๆสักนิดนึงนะ โอ เคใช่

อ่าพอไปทะเลแล้วต้องไปยังไง
ต้องใส่ชุดว่ายน้ำคุณค่ะ
ช่วงนี้ก็มีดาราหลายคนทีเดียวนะ

ท้าทายความร้อนแรงของอากาศ

ยิปซีคีรติ โอ้โหคนนี้หุ่นดี

มนี่คือกิรตินะคะ
น้ำตาลนะ แล้วก็ตาม ด้วย อ๋อ

น้อง กวาง นะคะ วันปิยะนะแต่ละคนดูสิหุ่น

พี่โดมอื้อหือนะ พี่โดม

ใช่เลย โอ้โฮ แซ่บมากนะ

แต่ละคนดูสิเห็นไหม
ดูเอวเอวสุดยอดเลย
นี่จิ๋วแต่แจ๋วเลย ใช่เลย
เขาไปหากันที่ไหนนะชุดว่ายน้ำสวยๆเซ็กซี่เซ็กซี่ กันแบบนี้ คุณครูเอาไหมคะเดี๋ยวน้องสั่งมาให้
วันนี้แบบอายุแบบทำ อะไรไม่ได้กับหุ่นมันจริงวุ้น ต้องใส่ จริง จริงอายุตั้งตั้ง
ปีกันก็แล้วแต่ คุณวีเจจ๋า นี่อีก คนหนึ่ง คุณจ๋าพี่จ๋านี่ออกกำลังกายหนักเหมือน
กันหุ่นดีเลย ออกกำลังกายเยอะตอน นี้ใช่คุณก้อยนะคะ คุณ ก้อยอรั เหมือน เจนนี่ไงไม่กิน

คืออะไรไหมแค ทยาอิงลิช แคทที่ แบบว่าอายุทำอะไรนางไม่ได้จริง คืออ๋อใช่ใช่ ใช่ พี่แคท ออกกำลังกายเป็นครู สอนด้วยใช่

ก็ คือคุณ ฝนสนันทฉัตร ไม่หมดค่ะ
แต่ละคนนี่ คือเด็ดจริงและ พลอยภัทราพร อืม

เนาะเหมือนรถเมย์อะแป๊บเดียวนางก็ผอมแล้ว
จริงนี่ยังบอกเลย แบบว่าทำไมโอ้โห รถได้ เร็วมาก อืม หอมเร็วใช่ไหมคะ

แล้วแต่คนว่าก่อนท้องตัวเองมีวินัยแค่ไหน
ใช่หนูว่ามันต้องควบคุมตั้งแต่ตอนท้องเลย
อ๋อแต่ใช่ตอนท้องก็น้ำหนักไม่ขึ้นมากนี่

เขาบอกว่าเดือนเมษายนนี้
ไปดูกันซะหน่อยค่ะว่าราศีไหนดวงดีที่สุด

มีอยู่ทั้งหมด๑ สอง สาม สี่ ห้าราศีด้วยกัน
อะไรที่แบบเคยเจอเรื่องหนักมา
จะผ่อนคลายมีตัวช่วยอะไรดี
คือความก้าวหน้าเรื่องของการเงินการงานชีวิตจะเป็นยังไงบ้างอะ
อาจารย์ช้างนะคะออกมาบอกดวงดีอันดับที่หนึ่ง

สิงหาถึงสิบหกกันยายน
เขาบอกว่าจะหลุดพ้นจากความวุ่นวายในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกก่อนหน้านี้
คือช่วงต้นปีเนี่ยวุ่นวายมาก
วุ่นในชีวิตมีเยอะแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
ดาวเสาย้ายนะคะสำหรับเดือนนี้ดาวจะอยู่ในจุดที่มีพลัง
โดยเฉพาะหลังสงกรานเป็นราศีที่มีความก้าวหน้า
มีการลงทุนได้ขยับขยายแต่มันจะเหนื่อยหน่อย
ทั้งเรื่องของการเดินทางแล้วก็การรับผิดชอบ
เหนื่อยมากยังไม่เคยที่วันหยุดเลยอะ ไหมคะเมื่อ
เมื่อ วานถือว่าเป็นการเดินทางไหมนี่ไง
เมื่อวานถือว่า เป็นการ แล้วก็เป็นความรับผิดชอบไหม เมื่อวานเหนื่อยค่ะ
ทุกอย่าง มีการเดินทางมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ของ ใช่ไหม ใช่ไหม

คิดดูสิทำงานเสร็จตีสี่ทุกวันอะ
เอานะพี่มดแต่เขาบอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น

ดวงดีอันดับสองนะคะก็คือราศีเมษ
ก็คือ สิบสี่ เมษายนวันนี้
คนที่เกิดวันนี้ไปจนถึงสิบสี่พฤษภาคมค่ะ
เป็นราศีดวงดีติดอันดับใช้คำนี้นะคะ
เตรียมรับข่าวดีหลายคนอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรดี
มีแต่เรื่องวุ่นวายแต่ว่าราศีเมษเป็นราศีที่
เรื่องงานเหนื่อยหนักแต่ผลตอบแทนคุณได้ไม่น้อยนะคะ
เป็นความเหนื่อยที่ทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยที่ดีตามมา
ในเดือนนี้มีปรากฏการณ์เกิดสุริยุปราคาก็จะส่งผลกับราศีเมษด้วย
อยากให้ระวังเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเจ็บป่วยแต่ว่าจะเล็กๆน้อย
โอ้สาธุดิฉันเองค่ะ คุณครูราศีเมษนี่

ใช่ ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เลยื ค่ะ อ ม
ดวงดีอันดับสามราศีมีนค่ะคนที่เกิดสิบห้ามีนาคมถึงสิบสามเมษายน

ดวงเรื่องงานมีความคึกคักคุณมีโอกาสที่จะมีโครงการอะไรใหม่
ใครทำงานออฟฟิศอาจจะได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่นะคะ
ทำให้ตำแหน่งเนี่ยมันดูมั่นคงขึ้นหรือใครที่แบบค้าขายอาจจะมีสินค้าใหม่
อีกหนึ่งเรื่องที่โดดเด่นคือเรื่องของการเงินในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
แต่ราศีนี้คือต้องหมุนเงินเยอะหน่อย

โอ้ยธุรกิจ เยอะมาก เนาะเขา

ก็ไม่แปลกที่บอกว่ามันจะเป็นราศีที่ต้องหมุนเงินเยอะ

ต้องใช้เงิน ใช่ไหม อะดวงดีอันดับสี่ราศีธนูค่ะ ตรงว่ะ ตรง
คนที่เกิดสิบหกธันวาคมถึงสิบสี่มกราคม
เขาบอกว่าสงกรานนี้ส่งข่าวดีมีข่าวดีเรื่องของเงิน
เปลี่ยนแปลงนะคะก็จะมีความคึกคักมากขึ้น
แม้กระทั่งโอกาสในการหาเงินแหล่งเงินทุนใหม่
ซึ่งส่งผลดีมากค่ะใครที่มองที่จะทำให้เกิดรายได้งอกเงยมากขึ้นเนี่ย
แต่ให้ระวังเรื่องของมีพลังธาตุไฟแรงก็จะส่งผลเรื่องของการ หลายเรื่องเลย
อย่างเช่นขับรถใจร้อนอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นเล็กน้อย
มีดบาดหกล้มอันนี้ต้องระมัดระวัง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งต้องระมัดระวังคือเรื่องของการเงิน

ราศีที่ห้าก็คือ ราศีกุมค่ะ
กุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคมมีข่าวดีเรื่องการเงินเหมือนกัน
โดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวกับออนไลน์
หากมีการค้าขายในโลกออนไลน์ก็จะคึกคักเป็นพิเศษ
มีรายได้เข้ามามีให้ลุ้นแบบแน่นอน
หรือบางคนที่แบบว่ามีการติดต่อต่างประเทศนำเข้าส่งออกอย่างนี้ค่ะ

การงานคนที่ทำงานประจำเป็นแบบเงินเดือน
งานที่แบบค่อนข้างหนักแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ

เอาไปพักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เขาบอกว่าเบื้องหลังความแซ่บอีกี้สก๊อยในเพลงธาตุทองสาว
เขาบอกว่า แป๊บเดียวนี่คือแบบ เห็นแล้วเห็นแล้ว
พอมิวสิกวิดีโอออกมาปุ๊บเนี่ย
ยอดวิวคือคนตามเข้าไปดูกันแบบเยอะมาก
แล้วเพลงมันค่อนข้างติดหู มากเลยค่ะ จริง
โดยได้คุณหลินนะคะที่กำลังพูดถึงอย่างมากเลย
ก็คือเป็นนางแบบสาวสุดฮอตเลยคนนี้
ก็กับการแปลงโฉมเป็นอีกี้สก๊อยสาว
เอ็มวีเพลงธาตุทองซาวของยังโอม
มีหลายคนมีดาราหลายคนที่ไปร่วมแสดงด้วยนะคะ
บมือให้แบบรัวเพราะว่าการแปลงโฉมครั้งนี้เนี่ย
เปลี่ยนไปจนแบบ แทบจะ จำไม่ได้กันเลยทีเดียว สก๊อย จริงๆสก๊อย

ว่าหากไม่บอกก็คงไม่รู้ว่าเป็นลินนะคะ
และกว่าภาพจะออกมาแซ่บร้อนแรงแบบนี้เนี่ย
เบื้องหลังของเธอกับการซ้อมเต้น
น่าเอ็นดูมากจริงอยากจะเอามาให้ดูนะ

เขาบอกว่าตั้งใจซ้อมให้เป๊ะสมกับบทบาทของสาวสก๊อยจริงๆ

บอกว่าอีกี้มันเป็นอะไรมันเป็นสก๊อย
ขอบคุณทุกภาคส่วนจริงที่ช่วยประกอบร่างอีกกี้
ทีมงานทุกคนเก่งมากทั้งหมดที่เห็นคือถ่ายสองวันนะคะ
ไฟแรงกันสุดดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลธาตุทองสาวจ้า
โอเค สงกรานต์นี่ต้องเสียงเพลงนี้ต้องดังกระหึ่มแน่

เอาจริงแล้วก็บางคนก็บอกว่าพรุ่งนี้จะเริ่มเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันแล้ว

บางคนก็ไปกลับอีกทีวันอาทิตย์เลย

แต่พรุ่งนี้สิบห้าหลายคนก็ขับรถขับรากันดีนะฮะ

แล้วก็กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ใหม่

งงวันนี้วันศุกร์แล้ว วันนี้วันศุกร์อ๋อเสาร์อาทิตย์พักผ่อนเนาะ เจอกัน
จันทร์ อุ้ยวันจันทร์วันจันทร์สิบเจ็ดใช่ไหม สิบเจ็ดมีงดรายการ เอาจำจำวัน ทำงานเลอะเบอร์หมด
ผิดอีกแล้วเหรอ ค่ะเพราะฉะนั้นติดตามไทยรัฐทีวีตลอดทั้งวันนะฮะ

สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา